คุณผู้ชมครับวันนี้มีหลายเหตุการณ์หลายเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับ
ชายคนหนึ่งที่ขี่จักรยานยนต์ชกเข้าที่ใบหน้า นะพุ่งเข้าชกในรถเลยเนี่ยนะครับตกลงตามตัวเจอแล้วนะครับนี่เป็นภาพที่ตำรวจสนจระเข้น้อยบุกไปจับกุมนายฉัตรชัยปรุงสุขหรือว่าในเบิร์ตอายุสามสิบสามปีที่บ้านพักเอื้ออาทรย่านลาดกระบังนะครับหลังจากก่อเหตุชกหน้าหญิงสาว ค่ะ
แล้วก็เอาประแจที่พกติดตัวตีเข้าที่กระจกรถจนเสียหาย
ก่อนจะขับรถหลบหนีไปก็คุมตัวมาสอบปากคำ
นายฉัดชัยให้การว่าคู่กรณีขับรถจี้ท้าย
แล้วก็กระพริบไฟใส่จึงพยายามเรียกคู่กรณีให้มาเจรจา
แต่คู่กรณีปิดกระจกรถหนีบมือเขาและไม่ยอมเจรจาด้วย
ชกไปที่หน้าของอีกฝ่ายเพื่อสั่งสอน
ก่อนจะใช้ประแจที่พกติดตัวทุบไปที่กระจกรถอีกฝ่าย
เพื่อให้ทรัพย์สินเสียหายจะได้ลงมาพูดคุยกันให้รู้เรื่อง
เขาบอกว่าทำไปเพื่อเท่านั้นยืนยันว่าทำไปเพราะอารมณ์ชั่ววูบ
ขณะที่ตำรวจสนจรเข้น้อยมีข้อมูลว่า
ผู้ก่อเหตุอ้างว่ามีประวัติการรักษาอาการป่วยทางจิต
ซึ่งพนักงานสอบสวนบอกว่าต้องแจ้งข้อหาไปก่อนนะครับ
คือทำให้เสียทรัพย์และทำร้ายร่างกายผู้อื่นได้รับบาดเจ็บ
ส่วนที่พัทยาค่ะตำรวจสพเมืองพัทยาได้รับแจ้งเหตุว่า
มีคนพลัดตกจากที่สูงและเสียชีวิต
ที่เกิดเหตุเป็นคอนโดมิเนียมหรูริมถนนพัทยาสายสอง

ที่เกิดเหตุพบร่างผู้หญิงอายุประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ปี
ไม่ทราบชื่อไม่รู้สัญชาติ
เสียชีวิตลักษณะสภาพกระโหลกศีรษะแตก
เลือดไหลออกทางปากทางจมูกขาข้างขวาหัก
งไปประมาณหนึ่งเมตรพบเส้นผมเป็นกระจุกตกอยู่
ซึ่งยังไม่สามารถระบุได้นะคะว่าเป็นของผู้ตายหรือเปล่า
เจ้าหน้าที่ก็เก็บไว้เป็นหลักฐานค่ะ
กู้ภัยสว่างบริบูรณธรรมสถานเมืองพัทยา
ตรวจสอบนะคะตามตัวของศพนี้

แต่มีรอยสักคล้ายกับภาษาจีนที่มือด้านขวา
คาดว่าจะเป็นเบาะแสในการสืบหาว่าผู้หญิงคนนี้เป็นใคร
ตำรวจสพเมืองพัทยาบอกว่าเบื้องต้น
ยังไม่สามารถสรุปได้ว่าเป็นอุบัติเหตุ
ฆ่าตัวตายหรือฆาตกรรม
ต้องรอรวบรวมพยานหลักฐานจากกล้องวงจรปิด
รวมถึงผลการชนะสูตรพลิกศพด้วยค่ะ
เด็กชายอายุสิบสี่ปีเป็นนักเรียนชั้นม๒
พร้อมกับคุณพ่อนะครับไปแจ้งความกับตำรวจสภหัดใหญ่ที่จังหวัดสงขลา
เป็นรุ่นที่วัยรุ่นกำลังนิยมใส่
หลังจากถูกขโมยไปจากหน้าห้องพักครู
ขณะกำลังไปส่งรายงานและสงสัยว่าเพื่อนร่วมชั้นจะเป็นคนเอาไป
เด็กชายวัยสิบสี่ปีบอกว่ารองเท้าคู่นี้เป็นของรักของหวง

อุตส่าห์เก็บเงินหยอดกระปุกซื้อเองนะครับ

ขณะที่พ่อของเด็กบอกว่าตอนแรก บอกว่า บอกครูว่ารองเท้าลูกหาย
แต่ไม่มีความคืบหน้าใดจึงตัดสินใจมาแจ้งความ
เพราะรองเท้าคู่นี้มีความหมายทางใจกับลูกชายมาก
ต้องเก็บเงินหลายเดือนกว่าจะซื้อได้
ตำรวจสพหัดใหญ่ได้ลงบันทึกประจำวันไว้
และประสานให้ตำรวจชุดสืบสวนลงพื้นที่ตรวจสอบที่โรงเรียน
เพื่อหาเบาะแสคนที่ขโมยรองเท้าของเด็กไป
ซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นเพื่อนนักเรียนด้วยกัน
ตำรวจสภ.หัดใหญ่และกู้ชีพควนคลัง
ไปช่วยเหลือผู้หญิงคนนึงค่ะอายุสามสิบเก้าปี
คลุ้มคลั่งใช้กันไกลกล้อนผมตัวเอง

เหตุการณ์เกิดขึ้นในบ้านเช่าเลขที่เจ็ดหนึ่งหนึ่งหมู่๓
ตำบลควนคลังอำเภอหัดใหญ่จังหวัดสงขลานะคะ

ช่วยเหลือเอาไว้ได้ทันยังไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ
แล้วก็พาตัวผู้หญิงคนนี้ไปโรงพยาบาลหัดใหญ่

ปัญหาทางครอบครัวปัญหาทางการเงินค่ะ
ผู้หญิงคนนี้ทำงานรับจ้างซักรีด
เลี้ยงครอบครัวคนเดียวสามีตกงาน

ค้างค่าเช่าบ้านเกือบสี่เดือนแล้ว
ก่อนหน้านี้เคยใช้มีดกรีดข้อมือตัวเองไปครั้งหนึ่งนะคะ

และระยะหลังไม่ได้ไปพบแพทย์ตามนัด

อะไรครับ เป็นอะไร ฮะ ผมผิดอะไรนี่ครับ เอาไปชั่งมาดิ เอาไปชั่งมา ไม่รู้เดี๋ยวผมจะเรียกไปชั่ง

เปล่าครับ ไม่ได้ตั้งด่านอะไรอะผม
ผมผมมาของผมดีๆอะ ไม่ได้เกี่ยวเขาร้องเรียน
ใครอะครับ อ้าวคุณจิ

ถ่ายอยู่นะ อ่า ผมผิดอะไรครับ ให้ถ่ายเลย ผมให้ถ่ายเลยคุณหนักเกิน
ไม่เกินครับ เอาใบช่างมาดู คุณคุณคุณมีหน้าที่ไหม
นี่เป็นคลิปเหตุการณ์ที่ถูกบันทึกโดยคนขับรถบรรทุกคันหนึ่งนะครับ
สวมชุดเครื่องแบบครึ่งท่อนใส่รองเท้าแตะ
มาปาดหน้าเรียกตรวจรถบรรทุกโดยตำรวจในคลิปบอกว่าได้รับร้องเรียนมาว่า
รถบรรทุกของเขาบรรทุกน้ำหนักเกินเรียกให้เอาใบชั่งมาดู
ซึ่งทางเจ้าของรถได้โต้กลับว่าด่านไม่ได้ตั้งทำแบบนี้ได้อย่างไร
แล้วก็บอกว่าไม่ได้บรรทุกน้ำหนักเกิน
หลังเกิดเหตุดาบตำรวจพักดีเผือกภูลผล

เสื่อมเสียชื่อเสียงตำรวจที่สพกบินบุรีนะครับ
แล้วก็ข้อหาพรบคอมพิวเตอร์ด้วย
ขณะที่ฝั่งคู่กรณีคือนายปัณฑรถาวรยิ่งคนขับรถบรรทุกที่ถ่ายคลิป
ได้แจ้งความว่าถูกตำรวจข่มขู่และทำร้ายร่างกาย
เรื่องนี้พันธุ์ตำรวจเอกวัญชัยพิทักษ์ตันสกุลภูมิกับการสพกบินบุรี
บอกว่าก่อนเกิดเหตุดาบตำรวจพักดีเพิ่งกลับจากงานรักษาความสงบในงานทอดผ้าป่า
และได้รับแจ้งจากชาวบ้านว่ามีรถบรรทุกทำวัสดุหล่นบนถนน
ก็เลยเร่งติดตามไปเพื่อระงับเหตุแล้วก็มีเรื่องที่เกิดขึ้นตามคลิปนะครับ
ซึ่งยืนยันว่าจะให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่าย
แล้วรถคันนั้นก็ผ่านมาพอดีรถที่เขาแจ้งนะครับจึงได้รีบรีบขึ้นรถนะครับเลย

กลัวไม่ทันกลัวไม่ทันเหตุการณ์นะครับก็เลยรีบขับรถติดตามไป นะครับเลยไปประมาณเกือบกิโลนะครับก็สามารถเรียกรถคันนั้นไว้ได้ซึ่งทางรถบรรทุกก็ถ่ายมีการถ่ายคลิปถ่ายวิดีโอเอาไว้นะครับ นะครับซึ่งภาพก็ออก ไปให้ ซึ่งสื่อก็ออกไปก็ดูการแต่งกายตำรวจก็ไม่เรียบร้อยนะแต่เราก็เห็นใจนะ ในระเบียบก็ว่า
กันไปนะครับแต่ในเรื่องการประจำที่ก็ต้องต้องดูแลนะครับดูแลความสงบเรียบร้อยชาวบ้านที่ก็เดือดร้อน
ตอนที่ต่างฝ่ายต่างไปแจ้งความกันเขาก็พยายามให้เจรจากลายเกลี่ยอีกรอบนะครับ อย่าง ค่ะโอ้โหแต่ตกลงกันไม่ได้
ตกลงกันไม่ได้ก็ต้องว่ากันไปตามกระบวนการต่อ